เพราะว่าเมื่อวานนี้เรานำเสนอกันไปหลายต่อหลายที่แล้ว

ไปต่อค่ะยังไม่ได้หมดแค่นี้
วันนี้รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย
ไปที่ไหนยังไงบ้างตามไปเลย
มาเลยคุณผู้ชมที่แรกไปที่สระน้ำหนองตะเคียน
บ้านตะเคียนงามหมู่สิบเก้าตำบลโบดอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมา ครับ
คุณเห็นไหมชาวบ้านเนี่ยเขาพากันมากราบไหว้
นำถูบเทียนมาเพื่อมาขอพรจาก
ใช้คำว่าเป็นท่อนตะเคียนนะ

นี่คือเป็นตะเคียนโบราณ
แต่ว่ามันถูกพบอยู่กลางสระน้ำหนองตะเคียน
และก็มีอายุหลายร้อยปีด้วย
ชาวบ้านเชื่อว่าภายในต้นตะเคียนนี้
มีดวงวิญญาณของเจ้าแม่สิงสถิตอยู่แน่นอน
เพราะว่ามีชาวบ้านนำโทรศัพท์มือถือ
มาถ่ายภาพที่ต้นตะเคียนป๊าบเก็บกลับไปจะไปดู
ปรากฏว่า เห็นภาพ

เห็นภาพของของตัวเองแล้วก็เลื่อนไปอีกภาพ
จะได้รู้ไหมในวันนี้
คุณเนี่ยขัดกำลังจะน่ากลัวเชียว

เห็นภาพของคนค่ะเป็นคนแก่ผู้หญิงนะ
ผมสีขาวเลยแล้วอยู่ข้างกับท่อนตะเคียน
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณของเจ้าแม่ตะเคียนนี่แหละ

งานนี้แหละแน่นอนคุณผู้ชมเห็นไหมล่ะ
ประชาชนพ่อแม่พี่น้องที่รู้ข่าว
พากันเลยถือดอกไม้ทูบเทียนมาเลย
บางคนกราบไหว้อย่างเดียวไม่พอ
นี่เอามือมาทาทาถูด้วย ลูบคลำกันไปด้วยนะคะ
หลังจากนี้ชาวบ้านเขาเดี๋ยวจะพากันขนย้ายท่อนตะเคียนโบราณที่พบเนี่ย
เก็บรักษาไว้ภายในวัดตะเคียนงามต่อไป
เพราะสังเกตเห็นไหมลักษณะคล้ายก้อนหินแล้วอะ
มันเหมือนแบบทิ้งไว้นานจนไม้กลายเป็นหินแล้ว

เอาล่ะอย่ารอช้าไปต่อกันที่ที่สอง
ที่บ่อเลี้ยงกุ้งกล้ามกรามหมู่สี่ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
มาดูบ่อกุ้งแบบนี้ไม่ได้พามาตกกุ้ง
พามาตรงนี้ดูดี

พามาดูจอมปลวก
นี่จอมปลวกนะใหญ่กว่าท่อนตะเคียนตะกี้อีก

จอมปลวกอันนี้มีลักษณะแปลกยังไงรู้ไหมคุณ
คุณสังเกต ลักษณะมันคล้ายกับหัวของราชศรี ค่ะ

ค่อยดูเสียงทีมงานของเราเปิดค่ะ

สังเกตดูดีนะเห็นไหม
พอมันมีความแปลกประหลาดแบบนี้
ชาวบ้านก็เลยนำดอกไม้ทุบเทียนแล้วก็พวงมาลัยเจ็ดสีเนี่ยนะ

มากราบไหว้มาขอโชคขอลาบกัน
ซึ่งจอมปลวกปู่ราชศรีนี้
ชาวบ้านบอกว่าเคยให้โชคกับชาวบ้านมาแล้ว
ก็เลยทำให้เกียรติศัพท์ของจอมปลวกเนี่ย
โอ้โหชื่อเสียงเรื่องลือระบือไกลกันไปเลยคุณ
ชาวบ้านก็เลยพากันมาถ่ายรูปบ้างแหละ

มาขอพรมาอธิษฐานกันบ้างแหละ
งานนี้ชาวบ้านบางคนนะถึงกับบนเอาไว้เลย
บอกว่าถ้าหากถูกรางวัลนะ
เดี๋ยวจะนำหัวหมูเป็ดไก่พวงมาลัยหลากสี
มาถวายเลยมาทำพิธีแก้บนให้เลย

จริงแล้วในช่วงงวดที่ผ่านมา

ใช่เป็นจอมปลวกลักษณะคล้ายกับหัวราชศรีแบบนี้
ก็ยังมีคนที่มีความเชื่อเขาว่ามาให้โชคให้ลาบอยู่
งวดนี้ก็เลยยังมีคนไปกันอยู่เยอะ
เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกัน ยังไม่หมด

ว่า ร้านขายชุดนักเรียน
นั่นน่ะสิ แต่มันไม่ใช่

นักเรียนที่เห็นอยู่แขวนเต็มไปหมดแบบนี้
ไม่ได้มาขายนะคะแต่ว่ามันเป็นชุดที่ชาวบ้าน
นำมาแก้บนแก้บนที่สารเพียงตาหลาน้ำแดง
ตั้งอยู่ริมถนนสายนาบอนช้างกลางหมู่แปด
ในตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางจังหวัดนครราชศรีมา
สารเพียงตาหลาน้ำแดงสารนี้เป็นสารเพียงตาที่
ประชาชนแถวนั้นเขาเคารพสัทธากันมาก นายวีรชัยเหลืองวิริยยาน
ชาวบ้านในตำบลเล่าให้เราฟังนี่แบบนี้บอกว่าสารเพียงตานี้นะ
เป็นสารที่พ่อของเขาเนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วแหละเนื่องจากว่า
แล้วก็พ่อของพี่เขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจตั้งสารนี้ขึ้นมา
เอาอีกแล้ว ตกใจอีกแล้ว
หลังจากนั้นชาวบ้านก็เลยพากันมากราบไหว้มาขอพร

ว่ามีชาวบ้านหลายรายสมปรารถนาในสิ่งที่ขอพรเอาไว้
โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภ

บอกว่าหลายคนบางคน

แล้วสมปรารถนาก็มีเหมือนกัน
ก็เลยพากันมาแก้บนด้วยน้ำแดงค่ะ

รวมไปถึงเสื้อผ้าเด็กของเล่นเด็ก
และชุดนักเรียนต่างที่คุณเห็นแขวนอยู่เต็มไปหมดแบบนี้

นักเรียนต้องเป็นกางเกงสีแดงนี้ด้วย
เออเพราะว่าเวลาเราถวายของ

เป็นชุดนักเรียนสีแดงก็แล้วกัน ค่ะ
จริงที่เน้นเป็นชุดนักเรียนแบบนี้เนี่ย
เพราะว่าเขาเชื่อว่าวิญญาณของเด็กที่อยู่ในศาล

ทำให้ศาลเนี่ยเต็มไปด้วยชุดนักเรียนที่ชาวบ้านนำมาแก้บนกัน แน่นไปหมดเลยนะจริงๆไม่ใช่ ร้านขายชุดนักเรียนเนาะ ไม่ต้องไป ขอซื้อนะถึงแม้จะมี หลากหลายไซส์ก็ตามอ๋อแบบนี้ ค่ะค่ะไม่ใช่ไม่ใช่อืม ไม่ เกี่ยวเออ
แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านเขา
ก็นำมาเล่าสู่กันฟังแบบจุใจไปเลย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะ